คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ไปอนุโมทนาบุญกันต่อกับทิศบอยปกรณ์ค่ะ
ตอนนี้ศึกออกมาเรียบร้อยแล้วแหมหลายคนก็แซวเนาะ
บวชไปแล้วแบบนี้พร้อมเบียดเลยหรือเปล่า
เมื่อเดือนที่ผ่านมาอย่างที่รู้กันดีนะคะว่าบอยปกรณ์เนี่ย
เขาถือเลิกงามยามดีเข้าพิธีอุปสมบทบวชทดแทนบุญคุณบิดามารดา
ซึ่งเขาใช้เวลาศึกษาพระธรรมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวันนะคะ
ตอนนี้ทิศบอยศึกออกมารับงานในวงการบันเทิงแล้ว
เจ้าตัวบอกว่าช่วงที่ศึกษาธรรมะเนี่ยนะรู้สึกว่าจิตใจมันนิ่งมากขึ้นสงบมากขึ้น
ตอนเป็นพระเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมงานบวชของเจมส์จีรายุ

ส่วนใครที่แซวเนาะว่าเออเพื่อนเป๊กกับเกรทเนี่ยรับบทเด็กวัดแต่ว่าไปสาย
เออก็เลยไม่ได้ใส่บาทสักทีนะคะ
ก่อนจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนลุ้นที่พลอยบอกแซวไปเมื่อสักครู่นี้
บวชแล้วเตรียมเบียดเลยหรือเปล่า

ทำอะไรก็จะแบบว่าทำโดยคิดมากขึ้นมีสติมากขึ้น
อันนั้นก็เรียกว่าเป็นการฝึกความอดทนอดกลั้น ของการเป็นพระ
เพราะว่าเพื่อนมาชงมาช้าอะไรเราบ่นไม่ได้
ออกบินทบาทประมาณตีห้าห้าสิบก็เข้าใจแหละบางทีก็มามาไม่ทันอะไรบ้าง
ตอนแรกจะมาเป็นลูกศิษย์วัดมารับบาทใช่ไหม
แต่ว่ามาไม่ทันก็เลยเอามาเป็นใส่บาทแทน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมีคุณเกรทวรินทร
ความจริงก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วครับว่าตั้งแต่ก่อนที่จะตัวเองจะบวช
มีคุยกับเจมส์ว่าเดี๋ยวตอนที่เจมส์บวชเดี๋ยวไปจะเป็นการต่อบุญด้วยกันร่วมบุญ
ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากไปงานบวชของพระน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องไปถามเขา ไม่ไม่อันนี้ ว่าเขาพร้อมไหม
เรื่องบวชคือเราก็ไม่ได้ว่าบวชเพื่อเตรียมเบียดหรืออะไรไม่

ถามว่าพร้อมไหมผมว่ามันต้องพร้อมทั้งคู่

ก็ยังไม่เบียด ก่อน ยังก่อนยังก่อนแต่ก็

เพราะฉะนั้นแฟนที่ลุ้นอยู่ก็ลุ้นกันต่อไปก็แล้ว

พาน้องเฟย์ใช่ไหมไปดูงานศิลปะ
แต่ว่างานศิลปะเนี่ยเขาจะเป็นฟิลแบบว่าร้องไห้นะ
แต่ว่าคู่นี้แฮปปี้เวอร์

เมื่อวานเนี่ยค่ะก็คืองานฟุตบอล
นะคะเลสเตอร์กับสเปอร์

ฝนมันตกน้ำท่วมแล้วฟุตบอลก็ยกเลิกไปเลย

นี่ไงนี่ไง มีคน นะคะ